เจ้าตัวจะมีความคิดเห็นยังไงเรื่องของดารานอกใจคบซ้อนขู่รักหมด

อีกโรงแรมที่เคยไปตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ทำอยู่ครับตอนนี้มีคนจีนนะฮะมาเป็นหุ้นส่วนด้วย
เราก็สบายไปให้เขาดูแลให้เขาจัดการไป
คือเป็นการร่วมหุ้นแต่ยังไม่ได้ขายใช่ไหม

มุมมองช่วงนี้มันจะมีดาราที่เป็นข่าวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เรื่องนอกใจเรื่องอะไรอย่างนี้ในยุคนึงเราก็จะมีข่าวแบบนี้เยอะ

แน่นอนค่ะคนที่เป็นข่าวก็ให้กำลังใจกันไป
เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ช่วงนั้นมันจะไม่ค่อยมีพวกโซเชียลอะไรมาก

ใช่แต่ตอนนี้มันมีคอมเมนต์แล้วมันมีแฮสแท็กแล้ว

มีเรื่องอะไรก็จะเสนอความคิดเห็นส่วนตัว
ลงไปในโซเชียลมีเดียส่วนตัวของพี่แท็กเนี่ยนะ
แต่ช่วงหลังสงสัยจะลุยงานธุรกิจเยอะ
คือแหมต้องบอกว่ายอมรับจริงว่า
อิทธิพลต่อคนในวงการบันเทิงสูงมากเลย

เวลาจะโพสต์เวลาจะคอมเมนต์เวลาอะไรอย่างนี้

ณเวลานี้มันมีแต่เข้าตัวนะคะ

แต่ว่ายุคก่อนมันไม่ใช่ยุคไทยแลนด

อยู่แบบเงียบแบบนี้แล้วสบายใจก็อยู่ไปก่อน
ใจก็ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แบดบอยแล้วไง

เขาบอกว่าเนี่ยเจ้าชู้จับใจได้เลย
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะว่าเสือจะสิ้นลายจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม